ไม่สนไม่แคร์แค่นี้ก็แย่รู้ไหม ยังจะมาพูดจาทำร้ายเฉือนใจให้ตายทั้งเป็น
เพราะเธอรู้ว่าฉันรักเธอ เลยจะทำอะไรก็ได้ และก็เพราะว่าเธอรู้ไง ว่าหันมาเมื่อไหรก็เจอ มีหน้าที่คือยอมให้เธอทำร้าย เป็นของตายในสายตาเธอ ต้องทำเหมือนรับได้เสมอแล้วบอก
เธอ ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ฉันก็คนมีลมหายใจ มีจิตใจไม่ใช่ของเล่น รู้สึกได้แล้วก็ร้องไห้เป็น ไม่เห็นเธอสนใจไม่เคย
มีแค่เธอไม่แลไม่มองคนไหน เธอทำไมใจร้ายมากเลย นานแค่ไหนต้องทนต้องเฉยพูดอย่างเคย
ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ความจริงคือฉันเจ็บนะ แต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้
เธอพูดแรงและไม่แคร์อะไร รู้ไหม ว่าแต่ละคำนั้นมัน
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย
ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อย
สงสารกัน
เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน
หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้นถ้าหมดรักหมดแล้วก็หมดเลย

จนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน
หมดใจเมื่อไหร่เมื่อนั้น
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย
เฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย
ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อย

เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อย
เฉือนจนมันค่อยเหลือน้อยลงทุกวัน
หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น
ถ้าหมดรัก
หมดแล้วก็หมดเลย
หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น

ในชีวิตเธออีกเลย

สวัสดีค่ะ

ยละน้อย เพราะมากเลย

ดอกไม้ดอกแรกวาเลนไทยปีนี้
จริงวาเลนไทยยังไม่ถึงเราได้ดอกไม้ก่อนใครเพื่อน

ได้สองดอกแล้วแหละพี่มีลูกแฝด

แต่คราวหน้าถ้ามาแนะนำให้เป็นพวงมาลัยพี่แจ๊คชอบพวงมาลัย

ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ให้จริงด้วยให้สองดอก

จริงแล้วเนี่ยถ่ายก่อนสแตนบายหล่ออีกถูกไหมคะ

ทำไมถึงไปถ่ายก่อนนะคะ

เรา มี plan ที่จะ อัดเพลงเฉือนใจก่อนครับ ใช่ เพลงนี้ ค่ะ
แล้วก็แฟนปลายหล่อเนี่ยมาทีหลังครับ
แต่ว่า เรามี plan ปล่อยเพลง Stand by รอก่อนครับ อ๋อ
ยังไงก็ได้ฟังแฟนยังไงก็ได้ฟังนะ
เห็นว่าเพลงนี้เนี่ยโอ้โหเป็นการบอกว่าผสมผสาน
แล้วก็เป็นความเป็นลูกทุ่งได้แบบลงตัวมันยากกว่าเพลงเดิมไหมคะ

ใจร้ายมากเลย นานแค่ ไหน ต้องทนต้องเฉยพูดยังเคย ว่าไม่ เป็นไร ไม่ เป็นไร ความจริงคือ ฉันเจ็บ เลยทุกอย่าง ยากครับ ค่ะโดยเฉพาะเป็นเพลงช้าเงี้ย ครับเรื่องการ สื่อสารเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ ยครับและที่สำคัญคือเรื่อง การเต้นคือใช้กล้ามเนื้อกันแบบคนละ แบบ เลย ใช่ครับคนละแบบครับแล้วก็ที่สำคัญคือการเต้นเนี่ยต้องมีการ movement ที่แบบว่าคนละแบบกับ Stand by หล่อ ค่ะอืม อืม

มาก ใช่ครับ เชื่อเชื่อเพราะว่าท่าเต้นแบบเป๊ะกันทุกคนเสียงร้องก็เป๊ะมาก
ทีนี้อยากถามน้องเล็กหน่อยใครคือน้องเล็กของวง

กีต้าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องกีต้าเนี่ยนะ
ตอนที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อายุสิบห้าตอนนี้สิบเจ็ดใช่ไหมลูก

เป็นไงพอปล่อยเพลงนี้ออกมาคนชมเยอะเลยเสียงกีต้าเพราะมาก
คือจริงๆตอน สิบห้า เคยอัดอัดไปแล้วครับ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นแบบอารมณ์มันเข้าไม่ถึงเพลงค่ะ
เพราะว่า เพลงมันค่อนข้างไกลตัวมากครับเพราะเรายัง เด็ก
แล้วก็ ก็มาอัดใหม่อีกทีตอนประมาณอายุ สิบหก สิบเจ็ด นี่แหละครับ โตขึ้นแล้วใช่ไหม
แล้วเคยโดนใครเฉือนใจหรือยังคะสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
ยังไม่โดนเฉือนใจครับ
ยแต่ไปเฉือนใจเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ
นะคะแหมน่ารักจริงเลยแล้วเพลงนี้เฉือนใจที่สำคัญเขามีท่าเต้นด้วยนะจ๊ะ
ว่าแล้วตัวพ่อมาขนาดนี้สอนนิดนึงได้ไหม
ท่อนนิดเดียวพอเฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย
พอแค่นี้พอเออ อ่า ให้พี่ต้าสาธิตแล้วกันครับ
เอ็นดูลูก อ่า

โซโล่ แค่ยักไหล่ฉันก็ไม่ทันแล้วอะ เฉือนเลย
เฉือนเลยเอาเฉือนเลยอะ หนึ่งสอง เฉือน

ทีละน้อยละน้อยเชือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย
ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสารกัน
เอาล่ะลูกพี่ดูอย่างเดียวดีกว่าพี่ไม่เต้นแล้ว
ท่าทางจะยากท่ามันจะยากอยู่

จ้ามาจ้า อันนี้ตัวตึงเหมือนกันบันเทิงไทยรัฐ
ขอเฉือนอีกสักทีนะคะ เฉือน เออ

เอาเฉือนเลยลูกเอาเฉือนเลย เอาเฉือนเลย

เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย

ขวัญสู้ขวัญสู้ ห้าหกเจ็ด
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย

นี่ จะบอกว่าฟังเสียงด้านหลังที่ร้องเพลงเนี่ย
บอกเลยนะคะว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก
แล้วจะบอกว่าเงาเสียงของพี่ก๊อตจักรพันธ์เนี่ยมีอยู่สองคนในนี้
นั่นก็คือใครเอายกมือเองเลย

ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ

ลูกอ้อนเนี่ยสายตรงสายตาได้รับมาจากพ่อก๊อฟเต็มเลย

คือไม่กดดันนะครับ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราชอบมากๆ แล้วก็อยาก
วาเลนไทยเศร้านิดนึง ครับ
คืออย่างนี้พี่แจ๊กรีนส่วนตัวชอบหมอลำเป็นคนอีสานน่ะเนาะ เอออนาคตน่ะ อ๋อเป็นคนอีสาน

แก่นครับ อ๋อ ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ได้

ได้ครับ อ่า มามามา โอ้ยน้อ เอาโลดเด้อเด้อลา เอาที่ สบายใจ
คันสิไปนำเขาบ่ว่าหยังดอกทางอ้าย
ฮักแปรตายคิดนำเจ้า
สิอดเอาดอกทางพี่คำเออเออเออ โอ้ยไม่ได้เล่นนะเนี่ย
ลมหายใจกันอยู่แล้ว นิดนึงก็แล้วกันใกล้วาเลนไทน์แต่วาเลนไทน์แบบไม่อ่อนโยนเลยอะปล่อย เพลงเฉือนใจออกมา มี เรื่องราวที่ทำให้เฉือนใจบ้างไหม ที่ทำให้แบบว่าโอ๊ยมันแบบว่าใจมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมีบ้างไหม มีอะมีอะไร ครับ ตินลูกมีเรื่องอะไรลูก ค่ะอืม ค่ะ อืมอืม มีฮะ เชิญ อาตินมีอะไรลูกคือตอนเด็กๆอะที่ผมแบบว่าเดินสาย
กวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือจะแบบว่าเริ่มสนใจเพลงแนวอื่น ๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆก็เห็นว่าแบบเป็นคนร้องลูกทุ่งอยู่แล้ว
เวลาไปถามความรู้อะไรจากเพื่อนเงี้ยเพื่อนก็จะชอบแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องมาถามหรอกร้องเพลงลูกทุ่งไปอะดีแล้วรู้สึกมันแบบ เสียใจอะ อุ้ย
แบบใหม่แบบสับปังด้วย
ไหนคะบอกเวลาหน่อยค่ะเผื่อแฟนจะได้ไปดูกัน
เดี๋ยวพี่แจ๊กรีนไปทำข่าวด้วยนะคะ